เพื่อให้จิตมีเกราะมีสมาธิจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่หวาดกลัว
เพราะจิตใจที่เข้มแข็งก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง

ในมุมมองของพี่คือ การที่เราสวดเนี่ยจิตเราจะเป็นสมาธิค่ะ
เมื่อจิตเป็นสมาธิเนี่ยจิตมันก็จะไม่วอกแวกมันจะไม่ฟุ้งซ่านมันจะไม่หวาดกลัว
แล้วจิตที่แข็งแรงอะมันก็มีผลโดยตรงกับร่างกาย
จะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายมันดีขึ้น
มันอาจจะมีคนตีความไปอีกรูปแบบนึงอะไรอย่างนี้
อาจจะพี่กิ๊กมองมองว่ายังไงบ้างครับผม
คือพี่ได้ประโยชน์จากบทสวดมนต์นี้
อย่างเมื่อวานพี่ก็ อาบน้ำไปพี่ก็สวดไปพี่เดินไป

แล้วมันก็อยู่กับปัจจุบันมีความเห็นของพี่นะ

ก็จะใช้เตียงกรรมฐาน เตียง เตียงผู้ป่วยเป็นเตียงกรรมฐาน อืม
หากที่จะต้องตายพี่ก็จะตายไปกับสติที่จะรักษาใจตัวเองที่ไม่กลัวเขานะ
แหละค่ะก็คือเรื่องของจิตใจที่เข้มแข็งนี่แหละ
คือการมีสติมีสมาธิและอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นหลักการทางศาสนา
แบบง่ายนะคะที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้เพื่อให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง
จิตใจมันเข้มแข็งแล้วเนี่ยร่างกายมันก็จะเข้มแข็งตามไปด้วย
อย่างที่บอกไปว่าบทสวดมันไม่ได้ช่วยรักษาให้โรคหายหรอกค่ะ
แต่มันทำให้สภาพจิตใจเราเข้มแข็งแล้วก็มีสตินั่นเองนะคะ